เอาล่ะมีคำถามมาถามดิฉันปุจฉาส่วนคุณสองคนวิสัชนาและคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ช่วยตอบคำถามหน่อยว่าเล่นติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเล่นยังไงให้ติดคุก
เล่นยังไงให้ติดคุกเล่นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ
วัยรุ่นคึกขนองมากไปถีบป้ายบอกทางเนี่ยทำลายทรัพย์สินทางราชการแบบเนี้ย
อาญานะคะ ขออนุญาตนะประจานตัวเองใช่ไหมเนี่ยคือถ่ายลงติ๊กต๊อกเหรอ
ถ่ายวัยรุ่นอีกคนนึงเห็นไหมสองคนทำลายอีกคนนึงยกมือถือมาถ่ายคลิป
เอาไปลงในแอปพลิเคชัน TikTok เดียนก็เลยถามว่า ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก
เล่นยังไงให้ติดคุก เล่นแบบนี้นะคะ แล้วเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะเล่นแบบนี้แหละฮะ อืม
คือวัยรุ่นเนี่ยไปทำลายป้ายบอกทางห้วยทรายใหญ่ และป้ายเนี่ยเป็นของกรมทางหลวงนะคะ
วัยรุ่นชายคนหนึ่งถ่ายคลิปเอาไว้หลังจากที่คลิปเนี่ยคือตั้งใจถ่าย
อยากจะอวดอ้างศักดาและบารมีหรืออย่างไรไม่ทราบเอาคลิปนี้ไปลงแอปพลิเคชัน TikTok
หวังจะเรียกยอดไลค์เรียกยอดไลค์กลายเป็นทัวร์ลงแทนค่ะ
เพราะคนรุมประนามหยามเหยียดและด่าทอเยอะมากชาวเน็ตรุมยับเลยนะคะ
บอกว่าไอ้ที่หนูทำเนี่ยนะหนูนะมันไม่เหมาะสมเพราะป้ายบอกทางเนี่ย
มันคือเงินภาษีประชาชน เงินเรานี่แหละที่จ่ายภาษีไปทุกเดือนทุกเดือน
โดนหักจากเงินเดือนไงนะแล้วเอาไปสร้างเนี่ยแล้วกลายเป็นดูสิไปทำลายแบบนี้นะคะ
คลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นำมาโพสต์นะคะแล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
ติ๊กต๊อกยังไงให้ติดคุกนะคะ อันนี้เขาบอกว่าโดนคดีอาญานะ ครับ
ทำลายทรัพย์สินทาง ราชการ น้องปุ้ยโทษมันเป็นยังไงเตือนคุณผู้ชมหน่อย
เผื่อลูกหลานจะได้ไม่ไปทำแบบนี้
ยินดีค่ะกฎหมายอาญาบอกว่า
ลักษณะการกระทำแบบนี้มีโทษหนัก
จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำและปรับค่ะเพราะฉะนั้นก็จำไว้นะคะ
นี่ ฮะคุณผู้ชมมี ส่วนร่วมกับเรานะครับดูแล้ว อย่าไปทำตาม
ก็ทำลายทรัพย์สินทางราชการติดคุกนะครับใช่ฮะใช่